มีคุณผู้ชมหลายท่านส่งมาถามกับเรื่องความคืบหน้าเรื่องของคดีเสือดำนะฮะ
ของนายเปรมชัยกับพวกไปถึงไหนทำไมมันเงียบจังเลย นะฮะ นั่นสิคะ
อยากรู้ความคืบหน้าเหลือเกินว่าจะเป็นอย่างไรสังคมก็กระเพื่อมกันตลอด
ก็มีการออกมาช่วยเหลือทางด้านของเจ้าหน้าที่นะเป็นการระดมทุนต่างนะครับ
ล่าสุดอธิบดีอายการภาคเจ็ดแถลงความคืบหน้าเรื่องของคดีนี้
ในการสรุปสำนวนเรื่องของการสั่งฟ้อง
ข้อหาสั่งไม่ฟ้องห้าข้อหาด้วยกัน
แถลงความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนายเปรมชัยกรณสูตรแล้วก็พวกรวมสี่คน
นางสมศรีระบุว่าอายการภาคเจ็ดได้มีความเห็นสั่งฟ้องนายเปรมชัยผู้ต้องหาที่หนึ่งในหกข้อหา
แก่ร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุสมควร
สองร่วมกันล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
สามร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
สี่ ร่วมกันมีไว้ครอบครองซึ่งซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ห้ามร่วมกันช่วยซ่อนเร้นซึ่งซากสัตว์ป่าอันได้มาโดยการกระทำผิดกฎหมาย
และสุดท้าย หก ร่วมกันเก็บของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
อันนี้ หก ข้อหาที่อัยการสั่งฟ้องคุณเปรมชัย

อายการสั่งไม่ฟ้องนะคะมาดูกันหน่อยว่ามีข้อหาอะไรบ้าง
ข้อหาแรกคือร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาที่สองค่ะร่วมกันเข้าไปในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาที่สามนะคะร่วมกันมีเครื่องมือสำหรับการล่าสัตว์ป่า
ร่วมกันพยายามล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาสุดท้ายค่ะข้อหาที่ห้าร่วมกันกระทำการทารุณกรรมสัตว์โดยไม่มีเหตุอันควร
ว่านายยงถูกสั่งฟ้องคือเจ็ดข้อหาด้วยกัน
เปรมชัยนะฮะทีนี้ทางด้านของนางนาธีมเรียมแสนนะครับ
ผู้ต้องหาที่สามที่บอกว่าเป็นแม่ครัวเนี่ยมีความเห็นสั่งฟ้องห้าข้อหาคือ
ร่วมกันมีวุฒิปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
สองร่วมกันพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันควร
สามร่วมกันมีไว้ในครอบครองซึ่งซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
สี่ ร่วมกันช่วยซ่อนเร้นซึ่งซากสัตว์ป่าอันได้มาโดยการกระทำผิดกฎหมาย
ห้ามร่วมกันเก็บหาของป่าในป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาต
และนายธานีทุมมาศผู้ต้องหาที่สี่มีความเห็นสั่งฟ้องเหมือนนายเปรมชัยแต่เพิ่ม
สองข้อหานะฮะรวมเป็น แปด ข้อหาก็คือเพิ่มไปในข้อหาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
นั่นแสดงว่าก็เห็นสั่งฟ้องนายธานีมากที่สุดก็คือ แปด ข้อหานะครับ
ขณะนี้พนักงานอายการภาคเจ็ดได้ส่งสำนวนคดีกลับไปให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
เพื่อให้พิจารณาว่ามีความเห็นชอบกับพนักงานอายการหรือไม่
ซึ่งหากเห็นชอบก็จะมีการส่งสำนวนคดีกลับไปให้กับพนักงานอายการภาคเจ็ด
ฟ้องต่อสารภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
แต่หากมีความเห็นแย้งก็จะต้องส่งสำนวนให้กับอายการสูงสุดเป็นผู้ชี้ขาดครับ
ทั้งนี้พนักงานอายการภาคเจ็ดเรียกค่าเสียหายจากผู้ต้องหาทั้งสี่คน
ให้ชดเชยค่าเสียหายตามที่เคยได้มีการสั่งซื้อเสือดำที่สวนสัตว์เชียงใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อย
ราคา สี่แสนหกหมื่นสองพัน บาท
ส่วนการเรียกร้องค่าเสียหายตามพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม
ต้องดำเนินการฟ้องร้องทางแพ่งต่อไป
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเรื่องของคดีนี้ที่สังคมให้ความสนใจอยู่นะครับ